ลอลิงเก้าหกสี่ห้ากรุงเทพมหานคร
กไก่สบฤษีแปดสามเก้าเก้าขอนแก่น
แต่คุณเห็นเลขเป็นเลขอะไรกันชัย จากงูตัวนี้ อีบ้า เออแล้วให้พี่หนุ่ม ผมเห็นเป็นรูปหัวใจ จริง
สูงสองเมตร ใช่ว่าขนาดเขาบอกแค่สูงสองเมตร สูงสองเมตร
แต่เขาบอกว่าเนี่ยพบอยู่ห่างออกไปจากโบสถ์หนึ่งร้อยเมตรแล้วก็จมอยู่ในดินห้าเมตร
เมตรสองห้า นั่นไง พี่หนุ่มมาแล้วไม่ไม่เกี่ยวหรอกสองห้า
ก็ไม่รู้ต้นกล้วยขนาดสูงห้าเมตร สองต้น สูงห้าเมตร ห้าสองก็มาอีกแล้ว
เออเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ของน้องก็ ห้าสองสองห้าเออ ห้าสอง สองห้าอีกแล้วเห็นไหม รั้วกำแพงเต็มไปด้วยคราบแป้งต้องบอกด้วยไหม
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เลขเลขอะไรเลขอะไร มิตซูบิชิแชมป์จอดอยู่ ห้าห้าเก้าห้า
ห้าเก้ามีแล้วเอามีไปแล้วด้วย ห้าเก้ามีซ้ำไปแล้วอุ้ยอันนี้เลขน้อยนะ ห้าเก้ามีซ้ำอยู่
เลขเด็ดที่น่าสนใจเลขที่บ้านข้างหน้าเนี่ย นะฮะสี่ห้าสี่ มีสี่ห้าสี่ถนนและแยกหน่อยไหม ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด อืมอืม อืม
นี่มันก็หลายตัวแล้วนะ เออเยอะมากลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดอ้าวอ้าวมีแปดเจ็ดอีกแล้วอะแล้ว ยี่โอ้ยแยก แยกยี่สิบแปด
ทะเบียนรถห้าห้าเก้าห้า โอเคอันนี้เป็นเรื่องของอะไรนะ เจ้าแม่ตานี
อืมเขาบอกว่าช่วงบ่ายก่อนท่านจะมรณภาพเนี่ยพระบุญชูได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับญาติตามปกติ
ค่ะ และยังได้บอกญาติด้วยว่าให้ซื้อหวยเด็ดเลขที่ หนึ่ง สี่ ห้า อุ้ย
โดยบอกให้ญาติหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เผื่อจะมีโชค แต่หลังจากนั้นพอบอกเสร็จปุ๊บท่านก็ ค่ะ ปอกปอกปอก
ใช่สี่ห้านี่ก็มีซ้ำซ้ำกันบ่อยนะอันนี้วันนี้นะถือว่า สี่ห้าสองห้าอะไรประมาณนี้ อ๋อเลขเลขราหู

เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร subscribe ที่ YouTube ไทยรัฐ และแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Google Play และ App Store จ้า